ถึงโค้งสุดท้ายหักศอกกันแล้วนะคะก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่ง
เชื่อว่าหลายคนก็รอคอยว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาจะมีเรื่องของตัวลง
เพราะว่าวัดนี้เนี่ยฮอตฮิตมากคือหลายคนเข้าไปที่วัดนี้เขาก็เชื่อว่าไปขอโชคขอลาบนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยชาวบ้านและบรรดานักเสี่ยงโชคเขาไปเจอกับนักแสดงสาวโบนัสบุญธริกานักแสดงจากละครช่องสามเรื่องหลวงตามหาชน
เธอเนี่ยเดินทางมาทำบุญวันเกิดแล้วก็เข้ากราบขอพรจากตาทองงิ้วรายขอโชคขอลาบดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
และนี่ก็คือ เซียมซีที่น้องโบนัสกำลังเขย่าอยู่หลายๆคนมารุมล้อมกันใหญ่เลยนะบอกว่าเธอเขย่าเขย่า คุณรู้ไหมว่าเธอเขย่าเซียมซีสองครั้งเนี่ยได้เลขเหมือนกันทั้งสองครั้ง
เลขที่มาแรงหรือว่ามีชาวบ้านที่มุงดูอยู่รีบไปซื้อก่อน
อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่า

น้องโบนัสบอกว่าน้องไม่ได้มาใบ้อะไรต่างใด
นะคะแต่ว่าน้องไปทำบุญวันเกิดยังไงก็อวยพรวันเกิดให้มีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ